ไปพบกับเรื่องราวอาชีพที่สองของนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ตรวจสอบระเบียบวิธีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าขัดต่อข้อบังคับหรือไม่
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ค่ะ

เพราะว่ามันก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ของการจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

แต่ว่าในรอบปีหรือว่ารอบสมัยนี้เนี่ย

ก็เลยเป็นข้อสงสัยแล้วกันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ

ว่าระเบียบวิธีการเลือกตั้งกับข้อบังคับของสมาคมกีฬา
ในปีห้าแปดมันตรงกันไหม

รู้กับแฟนบอล ก็ อาจจะต้องบอกแฟนฟุตบอลว่า

ความถูกต้องกับความถูกใจ ค่ะ
ถูกใจอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง
สิ่งที่ถูกต้องอาจไม่ใช่สิ่งที่ท่านถูกใจ

ถ้าใครไม่อยากฟังก็เปลี่ยนไปก่อน
ลองดูครับเรื่องของความถูกต้องหรือถูกใจ

ผู้สมัครแล้วก็คนที่เคยมีส่วนร่วม

มีกีฬาอะไรให้แฟนชาวไทยได้เชียร์นักกีฬากันบ้าง
ค่ะเริ่มกันที่การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเจ็ด หรือว่านครศรีธรรมราชเกมนะคะจะแข่ง

จนบุรีค่ะมีสามสิบแปดเหรียญทองก็ทั้งวันนี้และพรุ่งนี้
ยังคงมีแข่งขันกันอยู่ เจ้าเหรียญทองเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนละ แต่ว่าข้างล่างก็ยังคงสูสีค่ะ
รายการ ไซเอ็ด มูดดี้ อินเตอร์เนชั่นแนล แบดมินตัน แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก
ก็แข่งขันที่ประเทศอินเดียตอนนี้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว
มีนักแบตมินตันของไทยหลายคนที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะคะ
เริ่มตั้งแต่ซุปเปอร์แมนค่ะบุญศักดิ์พลสนะนะคะ
ประเภทหญิงเดี่ยวก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเหมือนกันค่ะ
แนนนิชาออนจินดาพลนะคะก็จะไปพบกับส่องจีวุนมือสองของรายการจากเกาหลีใต้
และน้องพีชบูรณะพรทิพย์บูรณประเสริฐศุกร์ค่ะก็ผ่านเหมือนกันนะ
ถ้าสมมุติชนะก็ไปเจอกันในรอบชิงแล้วกันสองนักแบตไทยค่ะ
ส่วนน้องพีชเนี่ยจะเจอกับนักแบตมินตันจากญี่ปุ่นนะคะซายากะซาโตะค่ะ
เป็นมือสามของรายการประเภทคู่ผสมก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศค่ะ
เป็นคู่ของเดชาพลกับซับซีรีนะคะก็จะไปพบกับคู่แบดมินตันจากญี่ปุ่นค่ะ
ก็ทั้งหมดก็แข่งขันวันนี้นะคะตามเชียร์กันได้นักแบดมินตันไทย
ต่อกันที่การแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงนะคะ
วันที่สามจะพบกับอินเดียวันที่สี่พบกับอุสเบกิสถาน

เพื่อเข้าไปเล่นเวิลกรุ๊ปรอบที่สองต่อไปค่ะ
คือตอนนี้แข่งขันอยู่ในรอบรองชนะเลิศนะคะ
นัดแรกแข่งขันกันไปแล้วค่ะก็เป็น
บุรีรำนะคะที่แพ้อสัมชันยูเนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อ
นัดที่สองจะแข่งขันกันในวันที่สองกุมภาพันธ์
พอได้นัดชิงวันที่หกกุมภาพันธ์วันเสาร์หน้า

ส่วนส่งท้ายช่วงนี้ก่อนที่จะไปเข้มข้นในช่วงหน้า
ไปดูกันว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยนอกจากที่เขาจะเล่นฟุตบอลแล้ว

เขาทำอะไรกันบ้างแล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
กำลังเป็นกระแสมาแรงในกลุ่มนักฟุตบอลไทยพศนี้จริงๆครับ
กับการกระโดดเข้าสู่วงการธุรกิจ

และเพื่อเป็นอาชีพที่ไว้รองรับยามที่แขวนสตั๊ด
คารีน่าตัวอย่างธุรกิจรวม
ที่เป็นอาชีพที่สองของนักฟุตบอลทีมชาติไทย

เทิดศักดิ์ใจมั่นกับธุรกิจคาแคร์ครบวงจร
สำหรับแฟนคลับที่รักรถทุกคน
ตั้งตระหง่านอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนี่เองล่ะครับ
ซึ่งนอกเหนือจากบริการคาแคร์แล้ว

รวมอยู่ด้วยอิ่มอร่อยกับกาแฟ

สำหรับนักฟุตบอลกับนักธุรกิจอะ
มันคนละมันคนละเส้นทางเลยนะครับ

ยายามให้คนที่รู้เรื่องอ่าอย่างเช่น

ทำให้เรา เพราะเราไม่เก่งได้ก็เหมือนนักฟุตบอล
คนที่ทำธุรกิจก็ไม่สามารถที่มาเก่งเหมือนเหมือนที่เป็นนักฟุตบอลอย่างเราได้ Uh,
จริงแล้วเนี่ยมันไม่กระทบกับ ชีวิตการเล่นฟุตบอลของเราเลยครับ
เราแค่ลงหุ้นแล้วก็ออกไอเดีย แล้วก็ออกออกในสิ่งที่เราสามารถออกได้
ที่ไม่กระทบเกี่ยวกับการเล่นฟุตบอล หน้าที่หลักเราก็เล่นฟุตบอลต่อไป
ทีมชาติเราก็ทำหน้าที่เต็มที่สโมสรเราก็ทำเต็มที่
ใช่ใช่เพราะว่า ก็ต้องหาอาชีพอะไรทำไว้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นบอลไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ยังมีอาชีพที่รองรับอยู่ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้หรือวันไหนผมอาจจะเล่นไม่ได้ ก็ยังมีร้านนี้อยู่ครับ ถ้าเกิดอนาคตสมมุติว่าอนาคต
ร้านมันดี น้องๆอาจจะมีเป้าหมาย

ใจ มันสิ่งสำคัญที่สุดครับผม
สุดท้าย
คราวนี้ลองมาดูอาชีพที่สองของซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังไทย
อย่างเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินกันบ้าง
ที่ร่วมมือกับอ้นรังสรรวิวัฒน์ชัยโชค
ซึ่งนับว่าเป็นความฝันของทั้งคู่เลยล่ะครับ
ที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
และเป็นอีกช่องทางในการส่งสารไปยังแฟนคลับผ่านเสื้อผ้าของเขา
เทรนด์อาชีพที่สองของนักฟุตบอลไทยและคนกีฬาเหล่านี้
เป็นอีกหนึ่งความท้าทายนอกสนามกับการพลิกบทบาทของตัวเอง
มาเป็นพ่อค้าเป็นผู้บริหารในธุรกิจประเภทต่างๆ
เพื่อเติมเต็มความฝันรวมถึงสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต
หากแฟนคลับคนไหนสนใจก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์